คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เราตามความคืบหน้าให้ที่อุดรธานีค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้เราเล่าไปนะคะว่ามีคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปี
ถูกพบเป็นศพอยู่ที่สวนหลังบ้าน
สภาพศพคือถูกทำร้ายร่างกายคล้ายกับถูกทุบด้วยของแข็ง

ตำรวจคาดว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุก็น่าจะมีความเครียดแค้น

สุดท้ายจับคนร้ายที่เกาะเหตุได้ก็คือหลานชายแท้ของคุณตา
หลานชายคนนี้อ้างว่าคุณตาเนี่ยดุด่าว่าเขาบ่อย
เขาแค้นมากเขาตั้งใจมาก่อเหตุเลย
หลังก่อเหตุก็ไม่รู้สึกผิดไม่ขอโทษไม่ขอขมาด้วย
วันนี้ค่ะทางครอบครัวของคุณตาก็ได้มีการชาปนกิจศพคุณตาแล้วนะคะ
คนในพื้นที่ก็ไปร่วมงานกันเยอะ
โศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์นี้
เพราะคุณตาเป็นคนนิสัยดีอะค่ะเป็นที่รักของคนในพื้นที่
แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข
คือคนในพื้นที่บอกว่าก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เคยให้เลขกับชาวบ้าน ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลสี่งวดติดมาแล้ว ครับ
ในพิธีชาปนกิจศพเนี่ยค่ะ
คนที่ไปร่วมงานไปร่วมไว้อะไรให้กับคุณตา
เขาก็เลยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาเชื่อว่าคุณตาอาจจะอยากจะให้โชคให้ลาบ
กับคนใกล้ชิดคนที่เคยดีต่อกันชาวบ้านในพื้นที่ลักษณะแบบนี้นะคะ
ที่วัดป่านิโครธารามอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานี
ครอบครัวจัดพิธีชาปนกิจให้กับนายอำพรฤทธิบูรณ์อายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ ครับ
ก็มีคนที่รักคุณตาอำพรมาร่วมแสดงความเสียใจกันเยอะนะคะ
หลังจากเสร็จพิธี ทุกคนก็ตรงไปที่แผงสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทีมข่าวไปถามคนขายเลยคนขายบอกว่าก็ไม่รู้มาก่อนนะ
ว่าที่ผ่านมาคุณตาอำพรเคยให้เลขชาวบ้านจนถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวด
คนที่เขาไปขายสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้
แต่พอไปขายปุ๊บเห็นทุกคนที่มาร่วมงานชาปนกิจของคุณตาแห่กันไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาก็ดีใจ
เพราะถือว่าซื้อเยอะกว่างานอื่นค่ะ
ชาวบ้านถามถึงมากที่สุดก็คืออายุของคุณตาอำพรที่เสียชีวิตค่ะ
แล้วก็ถามถึงตัวเลขวันที่เสียชีวิตวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ
คือชาวบ้านเขาหวังว่าคุณตาอำพรอาจจะอยากให้โชคให้ลาบกับคนในพื้นที่
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปช่วงที่พบศพแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าคุณตาอำพรอาจจะถูกคนไม่ชอบหน้า
หรือพวกเสียผลประโยชน์ทำร้ายจนเสียชีวิตเพราะคุณตาอำพรเป็นที่รักของชาวบ้าน
ก่อนเสียชีวิตคุณตาเคยให้เลขกับชาวบ้านจนถูกรางวัลกันสี่งวดติด
มีชาวบ้านคนหนึ่งถูกรางวัลได้เงินไปเกือบสี่หมื่นบาทนะคะ
คุณตาอำพรเคยเล่าให้ชาวบ้านฟังว่านั่งสมาธิ มีเทวดามากระซิบบอกเลขข้างหู
ก็เอาสิ่งที่เทวดาบอกไปบอกชาวบ้านอีกต่อ
นี่ค่ะชาวบ้านก็เลยบอกว่าคุณตาน่ารักอะเป็นที่รักของคนในพื้นที่
แล้วพอทุกคนรู้ว่าโอ้โหคุณตาถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ทุกคนเสียใจแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนมากคนคนที่ซื้อก็ซื้ออายุคนตายนะครับ

ครับก็พศเกิดนะครับพศเกิดสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ครับผมบางคนเขาก็ต่างตีไปตีมาใช่ไหมฮะ
ครับซื้อกลับบ้างซื้อเก้าศูนย์บ้างศูนย์เก้าบ้างนะครับ
ไม่รู้เลยครับมาขายโดยบังเอิญครับ
ก็แปลกใจไหมครับที่เขาถามเจ็ดสามกันเยอะ
ครับก็เป็นผลดีกับคนขายด้วยครับ ทำให้ขายดีครับ
ก็บอกคนอื่นถูกหมดเนาะที่ลูกหลานที่มันถูก

เหลือใบสุดท้ายนี่แม่เจอพอดี
สำหรับคุณตาอำพรผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
อยู่บ้านคนเดียวเป็นคนรักสัตว์ค่ะ
ที่เลี้ยงไว้ก็มีควายสามตัวมีไก่มีแมวอีกเกือบยี่สิบตัวนะคะ
ทีนี้ค่ะหลังจากคุณตาอำพรเสียชีวิตตั้งแต่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
เลี้ยงพวกนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งไว้
ไม่มีใครมาดูแลมาให้อาหารนะคะ
คือมันอดอาหารกันสี่วันเต็มนะก่อนที่จะพบศพคุณตา
แต่พอคนไปพบศพ ชาวบ้านก็พยายามจะช่วยสัตว์เลี้ยงของคุณตานะคะ
ทั้งควายทั้งไก่ทั้งแมวเนี่ยก็เอาอาหารไปให้
ฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรากลับไปที่บ้านคุณตาอำพรอีกรอบนึงค่ะ
ก็ไปสำรวจดูในบ้านนะคะก็ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้
น่าสงสารมากนี่ค่ะ ลูกแมวตัวเล็กเนี่ย
นี่ค่ะ ไม่มีอาหารกินถูกทิ้งเอาไว้ โอ้โห
เพราะปกติคุณตาอยู่คนเดียวอยู่แล้ว ครับ ใช่ค่ะ แมวเต็มเลยนี่ค่ะนาริสไปเล่นกับแมว
คุณลุงบุญนำที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ บอกว่าหลังจากคุณตาอำพรเสียชีวิต ครับ
เลี้ยงทั้งหลายทั้งควายทั้งแมวถูกปล่อยทิ้งไม่มีใครเอาอาหารไปให้
ปกติคุณตาอำพรเนี่ยรักพวกมันมากนะคะคือกินนอนอยู่กับพวกมันอะ
เงินที่ได้จากการทำงานหรือว่าเงินที่ชาวบ้านมาให้คุณตาเนี่ยนะ
คุณตาเอาไปซื้อของกินให้สัตว์เลี้ยงนะซื้อปลาทูให้แมวซื้อของกินให้สัตว์เลี้ยง
เวลากลับมาแมวเหล่านี้ก็ห้อมล้อมคุณตาคือเป็นความน่ารักอะ
ระหว่างคุณตาเองกับสัตว์เลี้ยงของคุณตาแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครดูแล้ว
เนี่ยน่าสงสารค่ะ ชอบเลี้ยงแต่ก่อน มีควาย มีควาย มีควายก็มีมีไก่ แต่ว่าหมา
คุณลุงบุญนำเพื่อนบ้านของคุณตาอำพรที่เสียชีวิตก็ฝากบอกกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าฝากบอกผ่านไทยรัฐทีวีเลยก็แล้วกัน
ถ้าใครอยากได้ลูกแมวไปเลี้ยง ติดต่อได้นะคะ อืม

สงสัยพ่อกับแม่จะไปหาอาหารที่อื่นมาให้หรือเปล่าเนี่ยรออยู่ที่บ้านเนี่ย

ตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาหลานชายของคุณตาอำพรนะคะ
นายพิทักษ์ฤทธิบูรณอายุสี่สิบห้าปี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
หลังจากคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็อ้างว่าแค้นคุณตาเพราะว่าถูกคุณตาดุด่า
คือแม่ของผู้ต้องหาอ้างว่า
ลูกชายมีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิตเวท

พูดจาทุกอย่างเหมือนคนปกติหมดเลย
ทีนี้ก็ต้องส่งไปตรวจพิสูจน์แหละ
ว่ามีอาการป่วยทางจิตเวทหรือเปล่า
ขณะที่ลงมือก่อเหตุมีสติไหม
ทุกอย่างก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อนะคะ